อยากให้คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปค่ะ
มีรถจักรยานยนต์เขาจอดบนทางเท้าแถว

เขาก็ยกรถแบบขึ้นรถไปเลยขึ้นท้ายรถไปเลย

เขาจับปรับจริงเหมือนกับไปจอดแบบขวางทางสาธารณะอะไรแบบนี้นะคะ
จนมีผู้หญิงคนนี้เสื้อสีดำถือถุงมาเนี่ยค่ะ
เดินมาถึงก็ตกใจว่าเอารถของตัวเองไปไหน

แล้วก็มีคนบันทึกภาพเอาไว้นำไปโพสต์ในโลกโซเทียล
แหม่มโพดำเขาโพสต์คลิปนี้แล้วเขาก็บอกว่า
บางครั้งการสร้างสำนึกสาธารณะอาจจะต้องใช้ยาขม
มาตรการนี้เป็นมาตรการที่กรุงเทพมหานคร
จะแก้ปัญหาการขับขี่บนทางสาธารณะ

โดยให้ประชาชนสามารถถ่ายรูป
พร้อมทะเบียนรถสถานที่
แจ้งกรทมจะได้ส่วนแบ่งค่าปรับ
เขาบอกแบบนี้เลยนะใครเห็นถ่ายรูปไว้เลย

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ติดตามไปยังเฟซบุ๊คของอินทพัฒน์
ก็รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้นี่เองค่ะ
สายตรวจเทศกิจมาจับรถจักรยานยนต์

ติดอยู่ที่เสาใต้สะพานลอยว่า

จับทันทีปรับสูงสุด ห้าพัน บาท
ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่นายอัฐพลแก้วงาม
เจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการฝ่ายเทศกิจ

ก็ได้คำตอบมาว่าเป็นนโยบาย
ของรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ให้ดำเนินการเรื่องนี้แบบจริงจังเลยนะคะ
จากประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนเราก็จะไปดำเนินการ

ท่านผู้บริหาร กรุงเทพมหานคร
โดยท่าน รองอำนวยนิมโน
ได้สั่งการให้ทางสำนักงานเขต
ตามโดยเจ้าที่ฝ่ายนิติกิจ
ดำเนินการอย่างจริงจัง
ในโครงการจัดจริงปรับจริง
ทีนี้เราก็ถามต่อไปด้วยนะคะ
ว่าเห็นเพจดังเนี่ยเขาบอกว่า
ประชาชนถ่ายรูปได้ถ่ายทะเบียนรถ

ของการพิจารณาของทางคณะผู้บริหารค่ะ

ไปที่นายนัชพลสุพัฒนะ

ไปฟังอีกหนึ่งความคิดเห็นดูหน่อยค่ะ
คือบ้านเราเนี่ยนะมันการบังคับใช้กฎหมายนะมันไม่ค่อยจะ อะไรต่อเนื่องสักเท่าไหร่ แต่เขาเรียกว่าเออเป็นพักๆนะครับ ซึ่ง และคนไทยนะครับ
เป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีวินัยนะครับคือ ทำอะไรตามใจคือไทยแท้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะตอนนี้พอมาพูดถึงประเด็นเนี้ยเราดูจากคลิปเฉยๆนะ ผมก็ขอตำหนิเจ้าหน้าที่นะครับ
คือถ้าคุณจะทำนะครับ

แล้วก็ไม่ใช่แบบไฟไม่ฟางนะ

ถ้าเกิดว่าทำแล้วให้บ้านเมืองมัน

แล้วก็คนไทยมีวินัยผมเห็นด้วยทุกทุกกรณีนะครับ
แต่ว่าไอ้การมาเหอะเป็นพักๆเนี่ยนะครับ
แล้วถึงเวลาก็หย่อนยานนะครับนะ

ที่เราจัดระเบียบสุนัขใช่ไหม

หมวกกันน็อกอย่างที่ผมเห็นเนี่ยขับตามถนนเนี่ย

แล้วก็ต้องเด็ดขาดแล้วก็ต้องเป็นธรรมนะผม

แล้วในกรณีที่มายกรถเขาเนี่ยคือ
คือคุณปล่อยปละละเลยมานานหรือเปล่า นะ

ผมว่ามันไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่นะ

คุณจะจัดระเบียบคุณมาออกติดป้ายเตือนเขาหน่อย
เฮ้ยต่อนนี้ทางเราจะมีการดำเนินการแบบนี้

แต่ถ้าอยู่ดีคุณมาวันนี้คุณฟิตคุณคึกนะ

เกิดอะไรขึ้นมาก็กลายเป็นความเดือดร้อน
นะฉะนั้นผมมองว่า

ผมเล่นงานคุณก็หาละเว้นเอาไหม